คุณผู้ชมครับตามกันต่อการเมืองไทย

พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะตอนนี้เป็นแปดพรรคแล้วนะ

สำหรับสอสอของพักร่วมรัฐบาลนะครับ

หลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ย
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้แก่นำเดินทางออกมาแล้วนะครับ
นี่ครับ ครับ นี่ฮะตอนนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ
นี่คือบรรยากาศช่วงสิบนาฬิกาวันนี้นะครับ

ที่พักร่วมรัฐบาล ว่าที่สินะว่าที่พักร่วมรัฐบาลนะฮะ
ก็มีนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ตามที่คุณพิธาบอกนะครับ ร่วมกับอีกเจ็ดพรรครวมเป็นแปดพรรคการเมืองนะครับ
นอกจากก้าวไกลก็มีพักเพื่อไทยพักประชาชาติพักไทยสร้างไทยพักเสรีรวมไทย
พักไทยรวมพลัง พักเป็นธรรม พักพลังสังคมใหม่
ตัวเลขสอสอของแต่ละพักก็ตามนี้เลยนะครับ
ทั้งหมดร่วมกันแถลงจุดยืนร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
โดยคุณพิธาพร้อมกับแกนนำของพรรคต่างๆเนี่ยได้จับมือกันเพื่อเป็นการ ชูมือเฉลิมฉลองชัยชนะในการจัดตั้งรัฐบาล
นี่ฮะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธานะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
วันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
คุณปิติพงศ์เต็มเจริญ หัวหน้าพรรคเป็นธรรม
คุณชวริตขจรพงศ์กิรติหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่
และคุณวัศวรรษพวงพรศรีหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลัง
รวมทั้งหมดสามร้อยสิบสามเสียงสส.
หลังจากนั้นนะครับทางหัวหน้าพักเก้าไกล ได้แถลงข่าวนะครับ
บอกว่าวันนี้เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน
สาระสำคัญของการแถลงวันนี้มีสามข้อ
ก็คือทุกพักเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
คนที่สามสิบตามเสียงข้างมากของผลการเลือกตั้งจากประชาชน
เพื่อแสดงถึงแนวร่วมการทำงานร่วมกันและวาระร่วมของทุกพัก
โดยจะแถลงต่อสาธารณชนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
เพื่อแก้ไขวิกฤติการเมืองเศรษฐกิจสังคม
ก็ตรงกับวันรัฐประหารเลย ยี่สิบสอง พฤษภาคมเมื่อปี ห้าเจ็ด ค่ะ
นัดแถลงวันนั้นเลยนะฮะ
ทุกพักจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เตรียมพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ
ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชน
ข้อที่หนึ่งทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้ง
ทุกพักจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม
ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วม

ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหาร
ราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิม
ได้อย่างไร้รอยต่อ

เสียงสอสอของพรรค ร่วม รัฐบาลใน ฝั่ง ก้าวไกลณขณะนี้เนี่ย วันนี้พรรคก้าว ไกล พรรคเพื่อ ไทย
เท่ากับว่าต้องการอีกหกสิบสามเสียง

ของเสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาในการโหวตเลือกนายก
คุณพิทาบอกว่าไม่กังวลนะครับ
เพราะว่าได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจาเอาไว้แล้ว
แล้วจะมีอีกชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่ประชาชน
ทั้งสองชุดเนี่ย ได้ประเมินฉากทัศน์ต่างที่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเอาไว้แล้ว
แล้วก็หาวิธีรับมืออย่างเหมาะสมด้วย
จึงไม่กังวลเรื่องคะแนนเสียงจากสว
ยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจาหาพักร่วมรัฐบาลมาเพิ่มเติม
เพราะตัวเลขสามร้อยสิบสามเสียงสสเนี่ยเพียงพอแล้ว

ต้องหาให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

ถ้าเข้าสภาแล้วโหวตแล้วเกิดไม่ได้
จะมีการทำอย่างไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ทางทั้งสองคณะนะครับ
อย่างคณะเจรจาด้วย

ก็มีวางแผนไว้หลายรูปแบบนะครับ
ว่าในอนาคตจะมีฉากทัศน์แบบไหนเกิดขึ้นบ้าง
แล้วฉากทัศน์แบบนี้เราจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ยังไง
นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ
ที่จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล

แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต

ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสอง
จะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหมคะ

ยังเป็นตัวแทนของ ทั้งแปดพักการเมือง
การตอบข้อสักถามหลายประเด็นนะครับ

ต่อจุดยืนในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
รวมถึงกรณีที่พักภูมิใจไทยได้ประกาศจุดยืน
ไม่สนับสนุนนายกที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

คุณพิทาบอกว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ได้ดีเบตแล้วก็คุยเรื่องนี้มาเยอะแล้ว
แต่ละพักก็แสดงจุดยืนชัดเจนเป็นเอกภาพ
ส่วนจุดยืนของพักภูมิใจไทย
ก็เป็นเรื่องของพักภูมิใจไทย
แต่พักก้าวไกลกับพักร่วม

มีความชัดเจนแล้วก็มีเอกภาพร่วมกัน
เมื่อถามว่ามันมีกระแสข่าวที่ว่า
พักก้าวไกลเนี่ยได้คุยได้หารือ
เกี่ยวกับเก้าอี้กระทรวงต่าง
ในรัฐบาลที่แต่ละพรรคการเมืองต้องการแล้วเนี่ยนะ

คุณพิทายอมรับว่ามีการพูดคุยกันนะครับ
แต่ไม่ได้เน้นไปถึงกระทรวงต่าง
เน้นที่เรื่องของการทำงานมากกว่า
แต่ละภาคการเมืองเนี่ยใครไปหาเสียงแบบไหนอะไรยังไงไว้

ก็เลยมานั่งอยู่ร่วมกันในวันนี้ถ้า
ถ้าเราแสวงจุดร่วมในนโยบายสำคัญ
แล้วก็มีวิธีการต่างร่วมกันได้เนี่ย
แม้วิธีอาจจะแตกต่างกัน
แต่ถ้าคุยให้ตกผลึกก็คิดว่าเรื่องใครพักไหนจะคุมกระทรวงไหน
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปลายเหตุ มีมีการพูดคุยกันแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของกระทรวงทบวงกรมอะไรนะครับเน้นในเรื่องของวาระของทุกพรรคที่ได้หาเสียงไว้ซึ่งสาเหตุที่เรามานั่ง
ก็เพราะว่าวาระเรามีความใกล้เคียงกัน ถ้าเราสามารถที่จะตกผลึกกันได้เนี่ยผมก็คิดว่าไอ้เรื่องกระทรวงว่าใครจะคุมกระทรวงไหนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปลายเหตุ คือคุยเรื่องของการทำงานตามนโยบายที่หาเสียงกันไว้บ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงลึกไปว่าใครจะไปนั่งกระทรวงไหนแบบไหนอะไรอย่างไร พรรคแต่ละพรรคใน ค่ะ อืม
พรรคร่วมเนี่ย จะได้โควต้าพรรคละกี่กระทรวง ส่วน เอ็ม โอ ยู วันนี้เนี่ย เป็น เอ็ม โอ ยู ในกรอบกว้าง ๆทุกพรรคเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการร่วมแล้วก็ไปคุยกันแล้วจะกลับมาแถลงรายละเอียดต่างๆอีกครั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ค่ะ คร่าว ๆใช่ค่ะต้องรอติดตาม

วันนี้คนที่มาร่วมแถลงด้วยก็คือคุณหมอชลนานหัวหน้าพัก

สำหรับการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
โดยพักเก้าไกลเพื่อไทยแล้วก็พักอื่น

ที่ก้าวไกลเอามากางให้ทุกคนดูบนโต๊ะ คุณหมอชลน่านบอกจริง ๆสำหรับเพื่อไทยแล้วเนี่ย
มีจุดที่เห็นแย้งเยอะพอสมควรนะ แล้วก็มีการขอให้ปรับแก้ด้วย
ทีนี้พอบอกว่าเห็นแย้งหลายจุดเนี่ยนักข่าวก็เลยถามว่าโอ้โห
ถ้าเห็นแย้งเยอะหลายจุดแบบนี้เนี่ยมันจะยากหรือมันจะง่ายไหมอะ
มันจะไปต่อได้หรือเปล่านี่แค่กางคร่าวกรอบกว้าง
ก็จดแย้งเยอะแล้ว คุณหมอชลน่านบอกว่าก็ต้องพูดคุยกันนั่นแหละ
เพราะว่าพักแกนหลักเขาก็เปิดโอกาสให้เติมเต็มแล้วก็พูดคุย
ส่วนเรื่องการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันมันก็มีการพูดคุยในระดับหนึ่งแล้ว
ที่อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้
นี่ถ้าเกิดเมื่อวานี้หมอชลนานบอกว่าการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลก็เหมือนการแต่งงานใช่ไหมพี่อุ๋ย

ทีนี้เราก็ถามแหละไม่ถามไม่ได้

พูดตรงประชาชนที่ไม่ได้เลือกก้าวไกลก็อยากเห็น

เขาบอกเขาจะได้ตัดสินใจถูกว่าเขาจะยกมือให้หรือไม่ยกมือให้ อ่า
คือเรื่องนี้เนี่ยหมอชนละนานบอกว่ามันต้องอยู่ในเงื่อนไข
ที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้
ไม่มีการเขียนเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่เลยนะคะ
อันนี้ส่งให้ดูเฉยว่าโครงร่างประมาณนี้
เราจะมาปรับแก้ร่วมกันยังไงแบบไหนบ้างค่ะ
บางข้อเพื่อไทยก็ก็มีเห็นแย้งมาว่า เยอะเยอะเลยเยอะ

หมอชนน่านได้มีการแย้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปว่า

ในเงื่อนไขที่ที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับได้

พูดหมายว่านั้นเขาไม่ได้ยึดยึดเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องหลัก
สำหรับ ที่จะทำให้เป็นไปตามที่เขากำหนด
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากฝั่ง เพื่อไทย นะคะที่จะกำหนดเงื่อนไขทุกอย่างที่
คุณวิโรธค่ะ คุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลก็บอกว่า
นโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ต้องมี
แต่มันเป็นเรื่องของรายละเอียดซึ่งก้าวไกลก็ยังคงยืนยันว่า
จะต้องแก้ไขเรื่องนี้เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของประชาชนและสถาบันดีขึ้น
และไม่มีทางที่จะไปบอกสวว่าอ๋อไม่แก้หรอกหนึ่งหนึ่งสองไม่แก้แล้ว
เพื่อที่จะให้สวยกมือโหวตให้แล้วแอบไปแก้ใหม่รับหลัง
หลังจากที่ได้รับการโหวตแล้วก็บอกตรงนี้เลยว่าไม่มีแน่นอน
ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราถูกตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แบบลึกมากแล้วเราก็อธิบายโดยใช้วุฒิภาวะ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ดีของเรา
เข้าใจว่าประชาชนก็คลายความกังวลนะครับแล้วก็รับรู้ถึงเจตนาที่ดี
เราไม่ได้ทำแบบลับๆล่อๆหรือซุกๆซ่อนๆนะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีปรากฏว่าตอนจัดตั้งรัฐบาลแล้วเราต้องถึงขั้นเสียสัต
จะ ลบ นโยบายนี้ทิ้งนะครับผมคิดว่าเราก็ไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนถูกไหม
ยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยยังไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะเพราะว่ายังคุยกันไม่ชัดในรายละเอียด
แต่ก้าวไกลเนี่ยจะไม่มีทางเลยคุณวิโรธยืนยันว่าที่จะแบบ
จะไม่เสนอจะไม่บอกกับสวเลยว่าผมจะแก้เรื่องนี้
เราก็ต้องตรงไปตรงมาอย่างนั้นก็เท่ากับเราหลอกสวถูกไหม
ถ้าเกิดเอ้าให้เขาโหวตให้นายกเพราะเราบอกเราไม่แก้แล้วไปแก้ อย่างนั้นอะอย่างนั้นผมคิดว่า
ตอนหลัง โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมรู้สึกผิดกับสวด้วย
ถ้าเราไปหลอกสวอย่างนั้นโอ้โหผมรู้สึกผิดแล้วเรา
ผมว่าเราไม่มีหน้ามีตาเราเพียงแต่ว่าเราบอกด้วยความเจตนาที่ดี
บอกด้วยความสุภาพและอธิบายจริงๆแล้วก็โอเคในกระบวนการการแก้ไข

แต่ต้องมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้ สังคมที่ยังถกเถียงกันอยู่

คือวันนี้ผมคุยกับคุณวิโรจน์ใน รายการ เปิดปากกับ ภาคภูมิ เพราะว่าที่คุณหมอชลน่านบอกว่าเอ้า ผมไม่เคย มี สมมติฐานว่า ตัวแทนสวที่ถูกวิพากษ์ว ค่ะ

ก้าวไกลเขาไม่มีเรื่องของแก้หนึ่งหนึ่งสองเลยนะ

ผมก็เลยถามคุณวิโรธว่าเออตกลงแล้วคือ
โดยที่ จะแก้ แต่ไม่ใส่ไว้ หรือจะ ไม่แก้เลย คนเดียวหรือว่าเป็นความคิดของคนทุกคน เขาก็บอกว่าเป็นความ คิดของเขาคนเดียว

ถึงเวลาตอนที่เขาจะโหวตเลือกนายกกันเนี่ย

จะได้อภิปรายกันถูกว่าอะไรจะทำไม่ทำอย่างไร

จะไม่แบบไม่มีให้เห็นแล้วก็บอกว่าไม่ได้แก้แล้วนะแต่ไปแก้ตอนหลังอย่างนี้มันก็จะไม่เคารพสวเขา คือจะไม่ไม่มีการซิกแซกไม่มีการซุกซ่อนลับๆหล่อๆอะไรแบบนั้นนะคะส่วนนาวาตรีสิทธาธิวารีนะคะแดดดี้สิทธา
วันนี้ก็มาคุยด้วยกัน วันนี้มาด้วยกันแก่นำพรรคไทยสร้างไทยนะคะ
ก็บอกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ใช่แค่สนับสนุนให้ใครเป็นนายกนะ
แต่มันคือการรักษาไว้ซึ่งระบอบสภาไทย
ที่ตอนนี้ถูกครอบงำด้วยผลพวงจากรัฐธรรมนูลของคอสช.
ส่วนประเด็นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะความจริงแล้วมันเป็นเพียงการเสนอแก้ไขกฎหมายหนึ่งเรื่อง
เหมือนกฎหมายทั่วไปที่มีในระบบรัฐสภาอยู่แล้ว
ซึ่งสามารถไปดีเบตไปอภิปรายถกเถียงกันได้ในที่ประชุมรัฐสภาค่ะ

อย่างที่คุณวิโรธบอกแล้วผมเสริมเข้าไปอีกว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากถ้าเกิดบอกว่าแก้หรือไม่แก้

แต่พอแก้แล้วจะแก้อย่างไรเนี่ย
มันต้องไปพูดกันในในสภา
คือในมุมของคุณสิทธาเนี่ยมองว่า
ความจริงเรื่องแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
มันก็คือการแก้กฎหมายมาตราหนึ่ง อ่ามาตราหนึ่งอะ
เป็นลายละอักษรเป็นสัญญาร่างแบบนั้น

เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แต่เอาเป็นว่า ยี่สิบสอง พฤษภานี้รอดูแล้วกัน เพราะว่ารายละเอียดมันจะออกมาในวันนั้นแหละ
ถูกต้องนะฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าตอนนี้สสไทยสร้างไทยได้หกเสียง ค่ะ
ก็จะเหลือทางซีกนี้เขาจะเสนอแค่คุณพิธาแล้วก็ของเพื่อไทยอีกสามคน
การแถลงข่าววันนี้เนี่ยคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าภักดิ์ไทยสร้างไทยสนับสนุนให้ทุกฝ่าย
เดินตามคันลองประชาธิปไตย เมื่อพรรคก้าวไกลได้ฉันทามติจากประชาชน
ไทยสร้างไทยก็พร้อมยกมือสนับสนุนให้หัวหน้าพักก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็เหมือนกับที่เคยพูดเอาไว้นะฮะส่วนข้อตกลงเรื่องนโยบายต่าง
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยต้องไปตั้งคณะทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาล
ในการทำนโยบายทำข้อตกลงต่างๆส่วนเรื่องกระทรวงในการดูแลต่าง
ของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อ่า
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะคุณหญิงเองก็เหมาะจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า
ตรงนี้นะคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าการทำนโยบายต่างเนี่ยก็ต้องยึดประชาชนเป็นสำคัญก่อนนะ
ส่วนเรื่องกระทรวงไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องหลัง
คือพวกเราเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำ แล้วก็ แล้วเราคิดตรงกัน
ก็คือการตั้งคณะทำงาน
ขึ้นมาเอานโยบายของแต่ละคนนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นนโยบายที่ดี
แล้วก็มาช่วยกันดูที่ว่าเราจะมาร่วมกันผลักดันแล้วก็ทำตรงนี้ได้ไหม
ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องกระทรวงใดๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่น่าน่าจะอย่างนั้นนะคะน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่มต้นคุยในเรื่องนโยบายสิ่งที่ควรจะต้องเริ่มต้นคุยก่อนคือเรื่องนโยบายค่ะ ช่วงนี้การเมืองเข้มข้นนะฮะ จะว่ากันไปเนี่ยท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ ทาง YouTube ค่ะ
ไทยรัฐทีวีด้วย ทางไลน์ที่หน้าจอด้วย ท่านคิดว่าอย่างไรเรื่องการ

ว่าเออหรือคุณหญิงสุดารัฐจะมาช่วยประสานไปยังสว ที่สามารถคุยกันได้
ให้ช่วยยกมือโหวต ให้นายกในส่วนของพรรคร่วมใหม่เนี่ยในส่วนของก้าวไกลตรงนี้จะช่วยประสานไหม
คุณหญิงสุดารัฐยอมรับว่ารู้จักกับสวจริงนะครับแต่ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
เพราะ พรรคก้าวไกลเขาเป็นผู้ดำเนินการ แต่หากต้องการให้ช่วยอะไรเนี่ยก็ยินดีช่วย
แต่เท่าที่คุยกับทางก้าวไกลเขาก็ได้ประสานไปหลายส่วนแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการโหวตนายกไม่ผ่าน หรือกรณีอาจจะมีการวินิจฉัยต่างๆของคุณพิธา
ที่มีคน ยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้เยอะรวมถึงเรื่องของพรรคก้าวไกลด้วยคือจริงๆแล้วมันเป็น
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนั้น
ฝ่ายที่เขามีอำนาจเขาก็สามารถทำได้
ไม่ว่าจะเป็นกรกตหรือสารรัฐธรรมนูล
ก็ได้แต่ภาวนาในฐานะที่อยู่ในการเมืองไทยมานานแล้วก็ลงพื้นที่มามาก
ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะรู้สึกสงสารประชาชน เพราะเราได้เห็นความทุกข์ยากของคนนั้นก็หวังว่า ทั้งสวทั้งพรรคการเมืองต่างๆจะได้เห็นความทุกข์ยากของคนแล้วก็อย่าก่อให้เกิดอะไรที่มันวิกฤตเลยถามว่าสิ่งที่น้องถามมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่า ภาวนาว่าอย่าให้เกิด คนที่น่าสงสารก็คือประชาชนประชาชน
มากแล้ว อยู่ไม่ไหวแล้ว ถ้าจะเกิดอะไรอีก คือจริงๆ ตอนนี้พรรคร่วมหลายคนบอกว่าอยากจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด อยากทำงานแล้ว
แล้วเพราะว่าอยากช่วยเหลือประชาชนหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณวันมูฮัมหมัดนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะ คุณวันบอกว่าพรรคประชาชาติเนี่ยพร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็หารือเกี่ยวกับนโยบายของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อจะหาแนวทางทำงาน ร่วมกันเพื่อประโยชน์ ของพี่น้องประชาชน พรรค ประชาชาติก้าว ไกล เพื่อ ไทยแล้วก็เสรี ไม่มี อะไร มากกว่า เรื่อง ของการที่จะ ให้มีคณะทำงานคณะหนึ่งเพื่อที่ จะ หลอมรวมนโย
เคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็ทำงานร่วมกันมา สามสี่ ปีแล้ว ความเห็นส่วนใหญ่ที่ผ่านมาค่อนข้างจะตรงกัน
ถ้ามีอะไรที่ไม่ตรงกันก็สามารถปรับให้สอดคล้องกันได้
ซึ่งพักประชาชาติก็อยากที่จะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
จะได้รีบแก้ไขปัญหาปากท้องของประเทศชาติ
เพราะยิ่งช้าเหมือนที่คุณหญิงหน่อยพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

ส่วนประเด็นปัญหาของทางชายแดนภาคใต้
พักเก้าไกลเองก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้
แล้วก็อยากให้พักประชาชาตินำปัญหาเกี่ยวกับชายแดนภาคใต้
ขึ้นมาคุยในคณะทำงาน เพื่อจะได้หาแนวทางในการแก้ไขค่ะ คงไม่มีอะไร
ที่มันเป็นปัญหาใหญ่เพราะจุดประสงค์เราคือ ตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพราะประชาชนกำลังรอและปัญหาของประเทศมากถ้าเรา ยิ่งช้ายิ่งเท่าไหร่ก็ปัญหาก็จะเกิดมาก
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับกกตด้วย
ครับก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ทางพรรคเก้าไกล
เขาให้ความสนใจเขาอยากจะให้ทางพรรคประชาชาติเนี่ยนำปัญหาต่าง
เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขึ้นมาคุยในคณะทำงานด้วย
อาจารย์วันนอนนี่อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะฮะ
เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทย ไม่มีอะไรมาก

เป็นประธานสภาประธานรัฐสภาด้วย
ก็บอกนะคะว่าวันนี้ที่พูดคุยกัน

โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ที่มุ่งเน้นเรื่องแก้ไขปัญหาสวัสดิการให้เกิดความเท่าเทียมกัน

มากกว่าการทำให้รัฐราชการมีความมั่นคง

โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนเกิดสันติภาพเนี่ย

ว่าสามารถร่วมกันแก้ปัญหานี้กับก้าวไกลได้
เพราะมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหา
เนื่องจากที่ผ่านมาก็มีความพยายามจะแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว
แต่มันเป็นเพราะว่าหลายพักไม่จริงใจ
สันติภาพมันก็เลยเกิดขึ้นไม่ได้จริง
เดี๋ยวดูทางพักเสรีรวมไทยหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
วันนี้ยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลให้เป็นนายรัฐมนตรี
แต่ตอนนี้จากการพูดคุยกันเนี่ย
ยังไม่มีการวางแนวทางกรอบการทำงาน
หรือว่าตำแหน่งทางการเมืองเกี่ยวกับคอรมอต่างนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จก่อน
ซึ่งก็ยังไม่ได้มองว่าพักเสรีรวมไทย
จะต้องได้กระทรวงไหนได้เก้าอี้ติดกี่ตำแหน่งอะไรยังไง
เพราะต้องเอานโยบายมาพูดคุยกันเพื่อวางตัวบุคคลให้เหมาะสม
แต่สิ่งที่ยังกังวลในขณะนี้เนี่ย
กังวลใจเรื่องการโหวตเลือกนายก
เรื่องการเจรจาพูดคุยกับสว
ซึ่งตัวเองก็พยายามเจรจาช่วยเหลือกันอยู่

เพื่อขอให้เขาโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกแต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่า
ได้คุยไปกี่คนแล้วเขาว่าแบบไหนอย่างไร
เนื่องจากแต่ละคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเขาเห็นด้วยเขาคงช่วยโหวตให้
แต่หากไม่เห็นด้วย ถ้าจะพูดยังไงเขาก็คงไม่โหวตให้
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงยังไม่ชัดเจนว่าที่ไปช่วยคุยกับสวให้เนี่ย จะสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ผมก็กังวลอยู่
ควรนะรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรต่างๆก็จะคุยให้ เมื่อเมื่อเช้าก็ส่งชื่อไปให้คนแล้วก็ได้คุยคุยกันช่วงเช้า นะครับก็โอเคตกลงกันก็ส่งให้คุณวิภาเข้าไปเพื่อให้เขาโทรไปครับ
ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเราก็ผู้ใหญ่กันทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
จะไปเจรจาเกลี้ยกล่อมเขาก็ไม่เอาก็ยังไงก็ไม่เอา
ถ้าก็เอายังไงก็พอจะง่าย อ่านี่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกมีที่โทรไปคุยด้วยแล้วเขาตกลงจะโหวตให้ด้วยนะ แล้วก็เอา อืม
ชื่อเนี่ยไปให้คุณพิธาแล้วให้คุณพิธาโทรไปขอบคุณแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใคร ค่ะจริงๆมันก็อะไรก็ยังไม่แน่นอนเนาะ ครับ
แต่ทีนี้หนึ่งในพักร่วมนะคะที่เขาเข้ามาร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือพลังสังคมใหม่ค่ะ
พลังสังคมใหม่บอกว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น
ยินดีที่จะมอบหนึ่งเสียงเนี้ยเพื่อที่จะสนับสนุนก้าวไกลให้ได้บริหารประเทศนะคะ
คุณชาวริสขจรพงกีรติหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่บอกว่า
พักผมก็มีเสียงเดียวนี่แหละหนึ่งเสียง
ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรกับก้าวไกลหรอก
แต่ยินดีที่จะเข้าร่วมด้วยความสมัครใจ
เพราะนโยบายของก้าวไกลกับพลังสังคมใหม่เนี่ย
มีหลายนโยบายที่มันเป็นนโยบายเดียวกันเลย
เช่น การแยกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกจากกระทรวงมหาดไทย
เพื่อกระจายอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนได้เต็มที่
จากปัจจุบันที่มันยึดกับส่วนกลางมากจนเกินไปเนี่ย

นโยบายแก้ปัญแก้ปัญหาความยากจนหลายเรื่องของก้าวไกล
ก็ตรงกับนโยบายของพลังสังคมใหม่เหมือนกัน

มันคงจะไม่สามารถเสนอกฎหมายได้
ก็เลยอยากที่จะสนับสนุนก้าวไกล

วันนี้พรรคก้าวไกล พรรคพลังสังคมใหม่เราเป็นพรรคเล็ก มี หนึ่งเสียงนะฮะ
เราก็ไม่สามารถที่จะ ไปต่อรองไปอะไรกับพรรคใหญ่เขาได้ เราก็มาเข้ามาร่วมเพื่อในระบอบประชาธิปไตย
เพราะพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับสันธานุมัติจากพี่น้องประชาชนมา สิบสี่ กว่าล้านเสียงนะ
สิบสี่กว่าล้านเสียงเนี่ยสมควรนะพี่น้องประชาชนอยากเปลี่ยนรัฐบาล นะ
อยากให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศ มันก็สมควรที่จะสนับสนุน
ถ้าเราไม่มาเปลี่ยนประเทศไม่ไม่มาเปลี่ยนเศรษฐกิจหรือความสังคมต่างๆนี่นะ
ลูกหลานเราก็จะรับมรดกความจนไปตลอด
อีกหนึ่งพักนะครับท่านผู้ชมครับของพักร่วมรัฐบาลในซีกของก้าวไกลณขณะนี้
พรรคเป็นธรรมนะฮะ พรรคเป็นธรรมนี่เข้ามาตั้งแต่วันแรกๆแล้ว อืม
นี่คือคุณปิติพงศ์เต็มเจริญหัวหน้าพักเป็นธรรมนะฮะ
แต่ว่าสอสอของพักเนี่ยเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์ อันดับที่หนึ่งของพักเป็นเลขาธิการพรรคคุณกัณวี
วันนี้มาแถลงข่าวในฐานะหัวหน้าพักนะครับ
คุณปิติพงศ์บอกว่าดีใจมากเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยฝันมานานแล้วอยาก
เปลี่ยนรัฐบาลชุดเก่ามา ตั้งนานแล้ว และระหว่างช่วงหาเสียงก็รู้เลยว่า ต้องการความ เปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะฉะนั้น แล้วเนี่ย
ประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลง และพรรคเป็นธรรมต้องการสร้างการเมืองรูปแบบใหม่
ที่เป็นการเมืองในรูปแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่การเมืองที่มีการต่อรองเพื่อผลประโยชน์
ตอนนี้เหลือเพียงแค่การพูดคุยเพื่อตกผลึกในเรื่องของนโยบาย
ว่าแนวนโยบายแบบไหนที่จะสามารถทำงานด้วยกันได้
ซึ่งรายละเอียดต่างเดี๋ยวคงจะได้เห็นกัน
ทีนี้เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
คุณปิติพงศ์หัวหน้าพักเป็นธรรม
บอกว่า เรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะฮะ
แต่นี่เป็นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชน
ส่วนตัวมองว่าไม่ได้มีปัญหา
ในการทำให้เข้าร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
ที่สำคัญยอมรับว่าเคมีของสองพัก
คือพักก้าวไกลกับพักเป็นธรรมเนี่ยค่อนข้างตรงกัน
แม้ว่าพรรคก้าวไกล กับกับเราเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกัน
คนของเราก็สามารถเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายค้านได้นะฮะ
แต่ตอนนี้เมื่อเคมีตรงกันคุยกันเข้าใจนโยบายร่วมกัน

ก็เหลือแต่เพียงว่าในช่วงชั้นในช่วงชั้นตั้งคณะทำงานเนี่ยนะฮะ
ไปคุยกันตกผลึกในนโยบายต่างๆว่า
นโยบายไหนที่เป็นที่สามารถทำงานด้วยกันได้
ไปดูอีกหนึ่งพักที่ต้องบอกว่าเป็นมามืดในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ

นี่คือชิงเก้าอี้สอสออุบลราชธานีได้สองที่นั่งเลย

ถูกต้องค่ะซึ่งเขาบอกว่าเขายินดีแล้วก็ยินดีสนับสนุนให้คุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ย้ำว่าถึงแม้จะเป็นม้ามืดแต่ขอบอกว่าทุกคะแนนเสียงที่เขาได้มาเนี่ย

นี่คือคุณวัศวรรษภวงพรศรีหรือคุณกังฟูอายุ ยี่สิบเก้า ปีเองนะคะ
เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังค่ะเขาบอกว่าพักเนี่ยยึดมั่นในประชาธิปไตย
แล้วก็อยากจะนำสองเสียงของชาวอุบลราชธานีไปสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
คือคนอะตั้งข้อสังเกตพักนี้ตั้งแต่เห็นโลโก้แล้วพี่อุ๋ยเคยเห็นโลโก้พักเขาหรือยังคะ
เห็นตั้งแต่วันแรกที่มีผลยังไม่เป็นทางการวันที่สิบสี่ใช่ไหม
เพื่อไทยรวมพลังคือต้องบอกว่าด้วยฟ้อนต์ โลโก้พักของเขาด้วยฟ้อนต์เอ่ย
ด้วยลักษณะตัวอักษรเอ่ยรูปแบบเอ่ยมันเหมือนพักเพื่อไทย
แต่มันคนละสีแล้วก็คนละชื่อ ถ้าตัวพอพานเนี่ยเหมือนกันเลยล่ะ
แล้วก็มีลอลิงอยู่ข้างท้ายใช่ไหม ใช่คือถ้ามองมองผ่านผ่านอะ
อืมมันเหมือนเพื่อไทยเนี่ยคุณผู้ชมลองดูแก๊กกราวที่เราทำให้เห็นไหม
พอทอแล้วก็มีลอลิงเล็กจุดเห็นไหมคะเพื่อไทยรวมพลัง
คนก็เลยบอกว่า ประชาชนเขาคิดว่าคุณคือพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
อืมคุณก็เลยได้สอสอมาสองเขตอะประชาชนเขาสับสนหรือเปล่า
หัวหน้าพักบอกเลยนะคะว่า ผมขอบอกตรงนี้ว่าทุกคะแนนเสียงได้มาอย่างบริสุทธิ์
ถ้าใครที่ตะขิดตะขวงใจข้องใจสงสัย ลองไปถามประชาชนดูว่าเขาเลือกเพราะเข้าใจผิด
หรือเขาตั้งใจเลือกจริง
จริงๆเรื่องนี้นะครับพรรคเพื่อไทยรวมพลังไทยของผมคือไทยอิสระนะครับ
ไทยอิสระไทยรวมพลังของรวมพลังของคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับผม
แล้วการที่ตั้งพรรคการเมืองอันนี้มานะครับก็คือ อยากให้เห็นนะครับว่าพลังของจังหวัด
เป็นยังไงแสดงพลังอยากจะรู้ว่า พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดไหม
นั้นนะครับก็ขอพี่ๆสื่อมวลชนนะครับช่วย กรุณานะครับ
ไปดูผลคะแนนการเลือกตั้งครับครับผม
คือจริงเขาบอกว่าสองเขตที่ได้เนี่ยสองคนที่ได้ของพักเพื่อไทยรวมพลังเนี่ย
รู้สึกว่าจะเป็นปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยแล้วก็ทำงานในพื้นที่ตลอด
ที่ได้ใจประชาชนที่อุบลราชธานีไปเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ
คือลงพื้นที่ดูแลประชาชนคอยรับส่งไปส่งโรงพยาบาลหาตรงหาเตียงให้ช่วงนั้น
ประชาชนเขาเลยประทับใจ คือถ้าไปดูคะแนนเขตที่เขาชนะสองเขตเนี่ย
ชนะขาด มันไม่ได้ชนะแบบ ทิ้งห่างเลย ไม่ได้หายใจรด
โก้ผิดหรือเปล่า ขาดลอยจริงอะนะคะ ครับ
หัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติจริงนะ
ที่ก้าวไกลเชิญเขาเข้าร่วมรัฐบาล
เขาบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะในเงื่อนไข
คือคุณกังฟูวัศวรรษเนี่ยวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย
เขาก็เล่าอันซีนเบื้องหลังให้ฟังนะ
บอก มีโทรศัพท์มาหาเมื่อวันก่อน
แล้วก็บอกนี่เลขาธิการพักก้าวไกลนะครับ
จะมาชวนเข้าร่วมรัฐบาล
คุณกังฟูบอกผมนึกว่าคอร์เซ็นเตอร์

ถามกันอยู่ตั้งนานสุดท้ายเอ้าใช่เหรอเนี่ย

แต่ถ้าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นคอลโมเนี่ย
กฎหมายเขากำหนดว่าอายุต้องสามสิบห้าปีขึ้นไป ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับดูหน้าตาของคณะทำงานของพักร่วมรัฐบาลแปดพักกันหน่อย
ระหว่างนี้แปดพักจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วเอามาคุยกัน
จะมีอะไรยังไงบ้างก่อนจะแถลงยี่สิบสองพฤษภาคม
เขาเลือกวันเดียวกับวันรัฐประหารเลยของคอสชยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ดอะ
พักก้าวไกลนะครับที่เราตรวจสอบมานะฮะ
มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพักฝ่ายกิจการสภา
มีคุณสุริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักฝ่ายนโยบาย
ส่วนพักเพื่อไทยณขณะนี้นะครับ
ให้นายแพทย์พรมมินเลิศสุริเดช
ประธานคณะกรรมการฝ่ายนโยบายของพักเนี่ยเป็นตัวแทน
พรรคประชาชาตินะครับมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรค
แล้วก็มีคณะทำงานประสานงานมาเลเซียคือดรอาแซ สยาคะนะฮะ
มีคุณยู่สินจินตภากรผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อนะครับ
พักไทยสร้างไทย มีนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะฮะ
ดิเดตนายกนะครับตอนนี้ก็เป็นแก่นำพักนะฮะ
มีคุณโพคินพลกุลประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์มีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพด้วย
เสรีรวมไทยนะครับมีนางสาวนภาพรเพชรจินดารองหัวหน้าพักเป็นคณะทำงาน
พักเป็นธรรม ก็ให้สสหนึ่งเดียวของพรรคนั่นแหละคุณกนวีสืบแสงซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคด้วย
ในซีกรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์เองนะคะก็บอกเลยว่าแปดพรรคเนี่ยพร้อมแล้วล่ะ
เหมือนเป็นการครบรอบรัฐประหารเหมือนกันนะ เหมือนเขาเลือกวันมาแล้วนะคะ
เขาก็เชื่อมั่นเลยว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็แถลงข่าวร่วมกันตั้งใจให้ตรงกับการครบรอบ เก้า ปีการรัฐประหารในปี สองพันห้า
คือที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันเพราะว่าแต่ละพักมีนโยบายเยอะมาก
ถ้าจำกันได้แต่ละพักหาเสียงกันอะเอาจริงๆก้าวไกลพักเดียวตั้งสามร้อยนโยบายและพรรคอื่นๆอีก
คือพอมารวมกันมันไม่สามารถที่ทุกพักจะทำทุกนโยบายไปพร้อมกัน

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายามมานั่งพูดคุยหาจุดร่วม
หาประเด็นหลักที่เราเห็นตรงกันเห็นร่วมกัน
คงไม่สามารถที่จะประกาศได้ทุกอย่าง
ว่าแต่ละพักจะทำอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
รัฐบาลหนึ่งรัฐบาลจะทำเป็นร้อยสองร้อยเรื่องเนี่ย

เชื่อมั่นขนาดไหนว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นเรียบร้อย
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ

ช่วงเย็นก็มีการถกกันอยู่พอสมควรแหละ
แต่ก็เชื่อว่าภายในวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
น่าจะตกลงทุกอย่างหาทางออกกันได้

วันที่ยี่สิบสองนี่แหละเหมาะแล้ว
ทุกคนเห็นแล้วที่เก้าไกลเอามากลางคร่าวเนี่ย

มีเรื่องที่หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูล
เรื่องที่สอง ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร
เรื่องที่สามปฏิรูปกองทัพ
เรื่องที่สี่การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เรื่อง
ห้า สมรสเท่าเทียม เรื่องที่หก ลดค่าไฟฟ้าน้ำมัน
เรื่องที่เจ็ด ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เรื่องที่แปด
การเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศและเรื่องที่เก้า
ซึ่งเขาบอกว่าพักร่วมเนี่ยเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูลทุกพัก
ส่วนยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ เพื่อไทยไทยสร้างไทย
ก้าวไกลเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันปฏิรูปกองทัพ
พรรคที่เห็นด้วยก็คือเสรีรวมไทย สมรสเท่าเทียม
พรรคที่เห็นด้วยมีเพื่อไทยกับไทยสร้างไทย แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่านี่ตามนี้เลยแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ที่เห็นด้วยเนี่ย มีเพื่อไทยด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องการลดค่าน้ำค่าไฟเพื่อไทยเสรีรวมไทยเห็นพ้องต้องกัน
ประชาชาติและพรรคอื่นๆก็เห็นพ้องต้องกัน การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
เพื่อไทยก็เห็นด้วยเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศ
เพื่อไทยก็เห็นด้วยนิรโทษกรรมคดีการเมือง
เพื่อไทยกับเสรีรวมไทยก็เห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้นะคะ
อันนี้เป็นคร่าวนะที่ว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เรื่องไหนยังไงบ้างเราทำเช็คลิสต์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
จะได้เห็นภาพกันแบบกว้างเห็นกันแบบชัด
แต่หัวข้อที่เราเอามาให้ดูเนี่ยคือหัวข้อหลักที่น่าจะเกิดขึ้นในการเจรจานะคะ
แต่ละพักเนี่ยก็จะมีวาระหลักของแต่ละพักที่อยากจะผลักดันนะครับ
นั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าอันไหนตรงกันอันไหนแม้ว่าไม่ตรงกันแต่มันไปด้วยกันได้
คือแต่ละพรรคก็ต้องบอกนะครับว่า มีนโยบายเยอะมากนะครับ
ได้แต่ว่าผมคิดว่าเราพยายามที่จะ หาจุดร่วมและเป็นประเด็นหลักที่เห็นร่วมกัน
นะครับในการประกาศมันไม่คงไม่สามารถประกาศว่าทุกอย่างได้ว่าแต่ละพรรคจะทำอะไรบ้างนะครับ
รัฐบาลจะทำร้อยเรื่องสองร้อยเรื่องก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับแต่คงเป็นเรื่องหลักครับ
บอกว่าเรื่องที่หลายคนกังวลใจเป็นห่วงหรือไม่สบายใจก็คือ
การที่ก้าวไกลยังคงยืนยันและเดินหน้าว่าจะมีการแก้ไขมาตรา หนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาแล้วในเบื้องต้น
อย่างกรณีพักเพื่อไทยเนี่ยถ้ามีการก้าวข้ามพื้นที่
ที่จะทำให้สังคมรู้สึกถึงความไม่สบายใจ
เพื่อไทยพร้อมที่จะพิจารณาทบทวนบทบาทในการร่วมรัฐบาล
ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ใหญ่มากๆ
ก็ถือว่าถ้า มันก้าวข้ามพื้นที่ที่รู้สึกว่ามันทำไปสู่สังคม
เกิดความรู้สึกไม่สบายใจแหละพรรคเพื่อไทยพร้อมพิจารณา

อันนี้เท่ากับว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ใหญ่มากแล้ว
ไม่ต้องไปถามถึงพักร่วมฝ่ายค้าน
แต่ขณะเดียวกันถ้าพรรคก้าวไกลปรับท่าที
ตรงบทบาทนี้ ลดโทนหรือเงื่อนไขหรือมีชุดคำอธิบาย
ที่นำไปสู่ไม่แตะไปสร้างความแตกแยกทางสังคม
ผมคิดว่าโอเคยังไปต่อได้ ส่วนนโยบายที่จะหา
และ เป็นประโยชน์ร่วม กันของทั้ง แปด พรรคการเมืองหลาย ๆ นโยบาย ไม่ ว่าจะ เป็น เรื่องสวัสดิการผู้ สูงอายุ ระบบบำนาญ ระบบ ข้าราชการ ก็จะ เป็นทิศทางที่แต่ละ พรรคได้ประโยชน์ ร่วมกัน เพราะ ทุกพรรค เองก็มีนโยบาย หาเสียงเรื่องนี้ ไปในทิศทาง เดียวกัน นะคะ ส่วนประเด็นเรื่อง การใช้งบ ประมาณ ที่ ดูแล้วน่า จะ ยัง มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอะค่ะ คืออย่างเพื่อไทยเองก็บก็ถือว่าถ้า ก้าวข้ามพื้นที่ ที่รู้สึกว่ามันพาไปสู่ สังคมเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ เพื่อไทยพร้อม พิจารณาที่ จะทบทวนบทบาทการร่วมรัฐบาลอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ใหญ่ มากและ ไม่ต้อง ไปถาม พรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ ขณะเดียวกันถ้าพรรค ก้าวไกลปรับ ท่าที ลงบทบาทนี้ครับอกว่าจะผลักดันเรื่องดิจิทัล วอลเล็ต จะต้อง ใช้งบประมาณ ห้าแสนถึงหกหมื่น เออผมคิด ว่าอ่า
ตรงนี้ก้าวไกลไม่เคยเห็นด้วยมาโดยตลอด
เท่ากับว่าอันนี้จะทำยังไงจะเจอกันครึ่งทาง
หรือจะแบบไหนอย่างไรต่างฝ่ายต่างถอยไหมหรือยังไงดี
คือมันเป็นการพูดคุยที่จะต้องลงในรายละเอียดอีกเยอะจริง
คือช่วงหาเสียงแต่ละพักก็จะมีเรื่องของอ่า
สิ่งที่จะทำใช่ไหมสวัสดิการหรือว่าเงินที่จะเพิ่มให้ตรงนั้นตรงนี้

ถูกต้องแล้วเนี่ยแปดพักคือเอาจริงเขาขึ้นมาเป็นพักร่วมรัฐบาล
เราจะมีการตกลงแล้วก็ให้พักหลักที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากที่สุด
ทำแต่นโยบายของพักนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ
เพราะว่าทุกพักเนี่ยคะแนนเสียงที่เขาได้ขึ้นมาเนี่ย
มันก็คือคะแนนเสียงที่ประชาชนเขาอาจจะเห็นจากนโยบาย
เชื่อมั่นในการหาเสียงแล้วก็รู้สึกว่าเออ
เราอยากให้พักนี้ไปเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะได้ทำนโยบายนี้ให้ได้สำเร็จ
มันก็เลยต้องมีการพูดคุยกันทั้งแปดพักนี่แหละ

ซึ่งแต่ละพักเองก็จะได้สามารถทำนโยบายของตัวเอง
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนให้ได้สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวนรมิตกุล
นโยบายที่แตกต่างกันของพักร่วมเนี่ย

ใช่มันต้องพูดคุยกันเพราะว่าถ้าสรุปตกลงกันไม่ได้เนี่ย

ส่วนข้อซึ่งเห็นต่างกันก็ต้องตกลงกัน

ก็ต้องบอกว่าข้อนี้ก็เป็นข้อที่จะไปหารือต่อในสภา

ก็ชัดเจนคือข้อไหนเหมือนกันมันก็ทำง่าย

ข้อไหนไม่เหมือนกันมันก็ทำยาก

เห็นด้วยอันไหนไม่เห็นด้วยอันไหนบ้าง

พักไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร

ตอนนี้ เห็นด้วยกันหมดเลย

ว่า ต้องแก้ พรรคร่วมนะฮะ แต่ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
มีแค่เพื่อไทยกับไทยสร้างไทย
อันนี้ต้องบอกว่ายกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารนะ

ลดค่าไฟทันทีเนี่ยไทยสร้างไทยก็ไม่ได้เห็นด้วย
ค่าแรงขั้นต่ำก็มีแต่เพื่อไทยเห็นด้วยนะคะ

เพื่อไทยเห็นด้วยอยู่พักเดียว วันนี้คุณพิธาให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปขอบคุณประชาชนที่
นนทบุรีค่ะนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะนโยบายต่างจะทำยังไง
คุณพิทาบอกอย่างเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยถ้าได้เป็นรัฐบาลขึ้นมานะ
โหวตเรียบร้อยอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะไปสอบถามทุกจังหวัดอืม
ประชาชนทุกจังหวัดลักษณะเหมือนจะให้ทำประชามติด้วย อืม
ว่าในแต่ละจังหวัดของท่านเนี่ยท่านเห็นด้วยจะให้เลือกตั้งผู้ว่าไหม
อย่างนี้ถ้าเพื่อไทยเห็นด้วยแต่เพื่อไทยเห็นด้วยแบบไหน
แล้วพักอื่นไม่เห็นด้วยเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยเอาจะเอายังไง อืม
อันนี้เขาต้องไปคุยและสรุปกันก่อนที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเขาจะมาแถลง ค่ะ
ว่าทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่คุณชัยธวัฒน์บอกใช่ไหมฮะ
คงไม่ได้ทำทุกเรื่องหรอก เอามารวมกันแล้วแปดพักเนี่ยโอ้โห มันเป็นไปไม่ได้
ร้อยสองร้อยเรื่องอะ ก็จะกลั่นกรองมาว่าเรื่องไหนจะทำ ทำงานกันยังไงก่อน
เรื่องไหนจะไม่ทำใช่ค่ะหรือเรื่องไหนทำก่อนเรื่องไหนทำหลัง
แล้วรายละเอียดเป็นยังไงท่านรอฟังยี่สิบสองพฤษภาคม
เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆในในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ก็คือเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู นี่แหละ นี่คืออาจารย์ปริญญาบอกไว้ว่า ถ้าเราจำกันได้รัฐบาลผสมสมัยก่อนๆที่เราเคยเห็นกันจนคุ้นตาคุ้นหูอะ ส่วนใหญ่คือเขาแบ่งเค้กกัน คือแบ่งกระทรวงแบ่งเก้าอี้กระทรวงอะ พรรคไหนได้เก้าอี้ตำแหน่งกระทรวงไหนอะไรว่ายังไง อืม อืม
ยังไงเขาก็จะคุยกันที่ประเด็นนี้แหละแต่ครั้งนี้ถึงขั้นมีการทำ
หลังจากนี้มันน่าจะเกิดมิติใหม่ในการเมืองไทยเพิ่มมากขึ้น
ปกติเนี่ยพอรวมกันได้แล้วก็แบ่งกระทรวงกันก่อนเป็นหลัก
ใช่ก็ตกลงแค่เรื่องกระทรวงว่าคุณจะเอากระทรวงไหนผมจะเอากระทรวงไหน
ใครได้กระทรวงไหน แต่ละกระทรวงก็ไปว่ากันไป จัดการ
อย่างมากก็มาถกกันในคอลโมหน่อยเวลาจะอนุมัติจะดำเนินการอะไร
ใช่ แต่คราวนี้เขาคุยเรื่องนโยบายกันก่อนว่าจะทำอะไร
แกนหลักเราจะเดินเส้นนี้นะแล้วหลังจากนั้นพอแยกย้ายกันไปอยู่
แต่ละส่วนรับผิดชอบทุกคนก็จะไปกันเป็นเหมือนองคาพยพแบบนั้น
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าไอ้แกนหลักเนี่ยพักไหนมันตรงกันมากที่สุด
แล้วพักนั้นก็ค่อยไปดูแลกระทรวงนั้นที่มันเกี่ยวข้องกับนโยบายหลัก

แม่ท่านผู้ชม ถ้าเห็นแปดพรรคณขณะนี้ ค่ะ
ท่านอยากเห็นใครดูแลกระทรวงไหนบ้าง
เออลองเล็งซิว่าคนนี้น่าจะอยู่ตำแหน่งนี้
กระทรวงนี้กระทรวงนั้นคิดว่าเป็นแบบไหน

ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องไปโหวตนายกให้ได้ก่อนนะ

แต่เขาก็ต้องคุยเตรียมงานเมื่อไหร่เหมือนที่คุณพิทาบอก

เรื่องของกระทรวงต่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบมา
ที่เขาเริ่มเจรจากันบ้างแล้ว
โดยเฉพาะระหว่างพักก้าวไกลกับเพื่อไทย
สองพักใหญ่ของซีกร่วมรัฐบาลณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าในส่วนก้าวไกลนะแน่นอนฮะ
คุณพิธาหัวหน้าพักเป็นนายก
และ จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย

อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมว่ายังไงนายกพิธานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

คือทางเหตุผลเนี่ยคือทางก้าวไกลเขาบอกว่า
เขาต้องเดินหน้านโยบายปฏิรูปกองทัพนะฮะ
ตามที่เขาหาเสียงเอาไว้ประกาศนโยบายเอาไว้
แล้วเขาจะให้ผู้ทรงคุณวุฒิของพักเขาเนี่ย
มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายที่หาเสียงไว้
เรื่องการปราบธุรกิจสีเทาทุนจีนสีเทาบ่อนการพนัน
การออกใบอนุญาตต่างต้องออกให้ถูกต้อง
เพราะว่าบางทีเนี่ยไปใช้เรื่องการออกใบอนุญาตเนี่ย
ไปหาผลประโยชน์ นอกจากนี้นะครับพรรคก้าวไกล
จะดูกระทรวงการคลังด้วยนะฮะ มีรายงานข่าวว่า
จะให้นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรค คุมกระทรวงการคลัง
กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงาน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และกระทรวงการต่างประเทศ สามสี่กระทรวงนี้
กำลังเจรจากันอยู่ว่าก้าวไกลจะดูเองหรือจะให้พักร่วมดู
พักเพื่อไทยนี่ฮะตามหน้าจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีรายงานข่าวว่าเพื่อไทยเนี่ยอยากดูแลกระทรวงเศรษฐกิจต่าง
แต่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก้าวไกลเขาขอดูแล
ทางเพื่อไทยก็จะมีพลังงานอุตสาหกรรมคมนาคมพาณิชย์
รวมทั้งกระทรวงเกษตรและสหกร
คือถ้าเอากระทรวงการคลังไปด้วยก็ก็เป็น กระทรวงทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดแล้ว

แต่ก่อนจะไปถึงเก้าอี้รัฐมนตรีต่างนอกเหนือจากนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะไปโหวตเลือกนายกด้วยซ้ำ
สสห้าร้อยคนเขาต้องโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรกันก่อน
และประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภาในตำแหน่งอยู่แล้ว

การนำรายชื่อนายกการ เรียกประชุมการนำขึ้นทูลข้าวต่าง
อยู่กับประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนรัศดรทั้งนั้น
มีรายงานข่าวยืนยันว่าก้าวไกลเนี่ยคือยังไงก็จะให้ตำแหน่งนี้อยู่กับพรรคก้าวไกลนะฮะ พรรคแกนนำรัฐบาล
คือส่วนใหญ่เขาบอกว่าคือพรรคไหนคนของพรรคไหนที่ได้เป็นประธานรัฐสภาเนี่ย
แล้วพักร่วมเนี่ยหลายพักก็มีผู้อาวุโสทางการเมืองเยอะ
ใช่ อย่างอาจารย์วันนอร์ก็เคยเป็นประธานสภา
หรือว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ก็น่าจะเหมาะ

ก้าวไกลเนี่ยดูแลตรงนี้ได้
แล้วในอดีตก็เคยมีประธานสภาที่อายุน้อยก็มี
มีรายงานว่าสองท่านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกพูดถึงมากที่สุดว่าจะเป็นประธานรัฐสภาของพักก้าวไกลนะครับ
คุณนัทธวุฒิบัวประทุมนะฮะนี่เป็นว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อของพักเก้าไกล
แต่จะเป็นสอสอสมัยที่สองแล้วนะครับ
มีดีกรีปริญญาตรีด้านกฎหมายจากทางธรรมศาสตร์
ปริญญาโทกฎหมายจากรามคำแหง
ก่อนหน้านี้เคยเป็นหัวหน้างานกฎหมายมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก ก็
ถือว่าเป็นจัดเป็นตัวตึงท่านหนึ่งฮะบุคลิกแบบยอมหักไม่ยอมงอ

เอาค้อนมาโป๊ะอย่างนี้อีกคนนึงนะฮะคุณธีรัชชัยพันธุมาตร
นี่เป็นว่าที่สสกมของพักก้าวไกล
ก็มี ดีกรีปริญญาตรีปริญญาโทจากนิติศาสตร์รามคำแหงนะครับ
เนติบัณฑิตไทยสำนักเนติบัณฑิตยศภาอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
ด้วยการเป็นหนึ่งในคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยรักไทยมาก่อน
ตั้งแต่ช่วงปีสองห้าสี่ห้าบทบาทในสภาสมัยที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าโดดเด่นนะฮะตอนที่เป็นสสสมัยที่ผ่านมานะ
ปรายไม่ไว้วางใจจำได้ไหมร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าอะ
เรื่องขดงคดีอะไรในอดีตนะฮะ จนถึงขั้นมีวลีอะไรหลุดมามันคือแป้งเห็นไหม
อภิปรายเรื่องนาฬิกายืมเพื่อน ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก
แล้วก็มีบทบาทในกรรมธิการปปชของสภาด้วยนะครับ
ตอนนั้นก็มาอยู่อนาคตใหม่นะฮะตอนเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
แล้วก็ได้เป็นสอสอแล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็มาอยู่ก้าวไกลก็ลงเลือกตั้งอีกครั้ง
ในครั้งนี้ก็ได้เป็นสอสอว่าที่สสกมนะฮะ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะ ว่าคอลโมที่ออกมาจะเป็นยังไง
คือก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นรายงานที่เราได้ข้อมูลมานั่นแหละ
แต่ว่ามันไม่มีอะไรยืนยันได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ

เมื่อวานนี้ถ้าจำกันได้เราก็พยายามที่จะไล่เรียงดูจุดยืนของสวใช่ไหมคะ ครับ
สิบสวใครบ้างที่บอกว่าไม่โหวตให้ทิมพิธาแน่
ใครบ้างที่บอกว่าฉันจะโหวตให้กับแคนดิเดตของพักที่รวมคะแนนได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
หรือใครที่ตอนนี้บอกขอดูไปก่อนว่าท่าทีแบบไหนอย่างไร
เมื่อวานเนี่ยสวที่บอกว่าจะโหวตให้คุณทิมเนี่ย

เช็คเพิ่มก็บอกว่าเอ๊ะมีสิบสี่คนแล้วค่ะ
คนที่สิบที่เพิ่มมาคือคุณประภาษีสุฉันทบุตรนะคะ
คนที่สิบเอ็ดคือคุณมณ์เทียนบุญตัน
คนที่สิบสองคุณประมาณสว่างญาติ
คนที่สิบสามนายแพทย์เจตศิรัทรานนท์
และคนที่สิบสี่คือนายสถิตลิ่มพงพันธ์นะคะ

ตอนสี่โมงครึ่งแล้วก็ตอนสี่โมงห้าสิบ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย
เสียงแล้วที่คิดว่าน่าจะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายก
ส่วนคนที่โหวตไม่โหวตให้แน่เนี่ย
จากเมื่อวานนี้มีสองวันนี้เพิ่มมาเป็นสามค่ะ

เพิ่งจะออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดเจนก็คือวันนี้นะคะ
ส่วนคนที่งดออกเสียงยังเหมือนเดิมค่ะก็คือ
บรรดาผบเหล่าทัพแล้วก็ประธานวุฒิสภาทั้งเจ็ดเสียงนะคะ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
หลักกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ

แล้วก็ประธานวุฒิสภาเจ็ดคนนี้ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไม่ออกเสียง
เพราะต้องการเป็นกลางทางการเมือง

กลุ่มที่ยังรอคำตอบหรือยังไม่ขอออกความคิดเห็นตอนนี้
จากเมื่อวานนี้สองร้อยสามสิบกว่าคนก็เหลือสองร้อยยี่สิบหกคนนะคะ

รวมกันได้ทั้งหมด สามร้อยสิบสาม เสียงถูกไหมคะ
เพราะวันนี้เนี่ยได้มาอีกสองเสียงจากเพื่อไทยรวมพลังแล้ว
บวกกับสวอีกสิบสี่เสียงเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย

แปลว่าก้าวไกลต้องหาเสียงจากสวมาสนับสนุนอีก สี่สิบเก้า เสียงค่ะ
คุณถึงจะสามารถดำเนินการต่อได้
โดยมีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ส่วนคนที่บอกว่าจะยกมือโหวตให้คุณพิธาเนี่ย
คุณประภาษีสุฉันทบุตรสวนะคะ

บอกว่าขอประกาศจุดยืนเคารพมติของประชาชน
เห็นชอบพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ได้มีการพูดคุยสอบถามแหละว่าเออ
ด้วยเหตุผลอะไรแบบไหนยังไงถึงตัดสินใจโพสต์
แสดงท่าทีที่ชัดเจนแบบนี้ออกมา

ก่อนหน้านี้เธอได้รับจดหมายเปิดผนึกจากน้อง
ว่าให้แสดงตัวและทำตามสิ่งที่ตัวเองรู้สึก
คือการประกาศตัวโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายก
ถามว่าส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับนายพิธาหรือเปล่า

แต่เชื่อว่านายพิธาจะสามารถบริหารประเทศได้

และประชาชนโหวตมาอย่างถล่มทลาย
เลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่โหวตให้นายพิธา

ในฐานะที่ เธอทำงานในสภามานานเนี่ย
เธอว่าการแก้ไขหรือการยกเลิกเนี่ย

รู้สึกว่ามั่นใจที่จะกล้าบอกกับประชาชนว่าพี่เลือกคนที่ได้เสียงข้างมากเข้ามาและ
ก็จะเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนคนที่ สิบเอ็ด นะคะ คุณมนเทียนบุญตัน

ว่าก็ตั้งใจจะโหวตให้ผู้มีเสียงข้างมาก

เพราะอยากปิดสวิตช์ตัวเองค่ะ
ก็จะโหวตตามน้ำของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ก็ถ้าคุณพิธาได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร

ตามสภาผู้แทนรัศดร ครับ

เราอยากจะโหวตให้ใคร ปิด

โหวตตามนั้น อืม ก็คือยืนยันออกออก

มณ์ตรงตรงนี้ ใช่ครับ สว.

ให้เป็นไปตามนั้น คนที่สิบสามค่ะคุณหมอ

โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ผลการ

ของพรรคก้าวไกล ขั้วพรรค
ฝ่ายค้านเดิม ยู เอส และ อี ยู โดยเฉพาะ

ชนะการเลือกตั้งถึง สามสิบสอง ใน สามสิบสาม เขต

ถึงกว่า สิบสี่ ล้านเสียง ปัญหา

วรวมกันเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง สองพรรค

จะเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง แม้จะรวมพรรคใน

ร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ถ้าดึงพรรค

พอก็สามารถปิดสวิตช์สวไปได้เลย

จะยากแต่ปัญหาก็คือ

เพื่อไทยก้าวไกลยังไงก็ต้องได้
ก่อนตามประเพณีแต่ติดเรื่องใหญ่

ชนครับ คนที่ สิบสี่ สวนะคะนาย

ที่รวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งซึ่งหาก

จะปิดสวิตช์สวส่วนตัวมองว่า
สวนี่แหละที่ต้องเปิดสวิตช์แล้ว
โหวตให้คนที่ได้เสียงจากประชาชน
ชนมากที่สุดค่ะ ขณะนี้

สวิตช์สวอย่างที่พูดกัน ความหมายก็คือว่า
ไม่ได้ใช้แนวทางนั้นแล้ว จึงเป็นการเปิดสวิตช์สว.
ให้เข้ามา โหวต ในครั้งนี้ ซึ่งผมก็ได้แสดงความเห็นไปว่าเมื่อ
สวิตช์สวได้เปิดแล้ว ผมก็จะใช้สิทธิที่มีอยู่ตามรัฐธรรมนูญ
ในการ ลงมติหรือในการโหวตตามหลักการของประชาธิปไตย
คือพรรคใดหรือหลายพรรคที่รวมกันได้เกินเสียงข้างมาก ของสภาผู้แทนราษฎร
ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผม
ทีนี้ที่สวท่านที่จะยกมือให้กับผู้ที่ได้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนเนี่ย
ที่ท่านบอกก็คืออย่างนี้นะฮะเพราะมองว่าจะไปเอาเสียงจากทางฝั่งของ
พรรคที่ไม่ร่วมรัฐบาลมาเนี่ยก็คงจะยากนะครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากทางซีกของทางฝั่งของคั่วรัฐบาลเดิมนะฮะ
จะเห็นว่าภูมิใจไทยประกาศชัดเจนแล้วเจ็ดสิบเสียงว่าไม่โหวตให้นะครับ
รวมไทยสร้างชาติก็คงไม่ได้พลังประชารัฐก็คงลำบากนะครับ
ที่เหลือชาติพัฒนากล้านะฮะชาติไทยพัฒนานี้คุณวราวุฒิก็บอกไปชัดเจนอยู่
อยู่แล้วนะฮะประชาธิปัตย์เนี่ย ตอนนี้เสียงในประชาธิปัตย์ยังไม่ตรงกันอยู่
ของบรรดาสมาชิกพรรค ว่าควรจะโหวตในสภาสสตามเสียงข้างมาก
ไปถึงนู่นเลยนะบอก จะมีสสประชาธิบัติบางส่วนเนี่ยจะย้ายคั่วไปอยู่ซีกรัฐบาลอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอประชาธิบัตย์เขาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ
เท่ากับว่าเอาเป็นว่าตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียงในซีกของรัฐบาลของก้าวไกลเนี่ย

ถ้าไม่นับสวที่เขาบอกเขาจะโหวตให้

ใช่ไหม เนี่ยจะเติมจากตรงไหน อืม
ท่านผู้ชมครับทีนี้เราพูดกันมาหลายครั้งเรื่องของการงดออกเสียง

พบเหล่าทัพไงใช่ไหมกับประหลัดกระทรวง
สวบางท่านก็บอกว่าจะงดออกเสียง

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเสียงของการโหวตให้เนี่ยมันจะหายไปนะฮะ
นี่เป็นการประกาศจุดยืนของบรรดาสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพโดยตำแหน่งนะครับ
นี่ฮะก็มีอยู่หกท่านนะครับ
พบเหล่าทัพแล้วก็ประหลัดกระทรวงกลาโหม
ทีนี้ถ้าไปดูอะ ท่านเคยงดออกเสียงกันกี่ครั้งแล้วก็ออกเสียงกี่ครั้งแบบไหนอย่างไรนะฮะ
ตลอดการประชุมที่ผ่านมาของทางวุฒิสภาหรือว่าจะร่วมสองสภาด้วยสามสิบเจ็ดครั้งในสมัยประชุมที่ผ่านมานะฮะสี่ปีเนี่ย
มีการโหวตลงคะแนนด้วยเนี่ยมากสุดไม่เกินสองครั้งนะครับ
พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ประหลัดกระทรวงกลาโหมเคยลงมติไปหนึ่งครั้ง

ทาง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะพลเอกเฉลิมพลสิริสวัสดิ์เคยลงมติไปสองครั้ง
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกไม่เคยลงมติอะไรเลย
ในการประชุมของทางสภานะฮะท่านอาจจะยึดจุดยืนเรื่อง เป็นกลาง เป็นกลาง
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์พบทรไม่เคยลงมติเหมือนกันนะครับ
พลอากาศเอกอลงกรวรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเคยลงมติไปสองครั้ง
ส่วนรายงานข่าวก็คือโหวตเลือกนายกครั้งนี้ท่านจะไม่ลงมติกันเลยนะ
ใช่ค่ะ เราได้ท่าทีเกี่ยวกับการโหวตนายกนะคะ จากพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผบทรเมื่อกี้นี้บอกว่าไม่เคยโหวตเลยถูกไหมคะ
ไม่เคยลงมติอะไรเลยในการประชุมสวสามสิบเจ็ดครั้ง
คือพบทรบอกว่าอย่าเพิ่งรีบมันยังไปไม่ถึงขั้นตอนนั้นเลย
ถ้าตามกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงข้างมากต้องรวบรวมเสียง
เจรจาจัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยก่อนพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยเสนอเข้าที่สภา
ส่วนพบเหล่าทัพจะเห็นตรงกันไหมคือกว่าเราจะไปคุยเรื่องนั้นเนี่ยมันยังอีกไกล
ทีนี้เราก็เลยมีการถามย้ำว่าอยากให้มีการตั้งรัฐบาลที่มันราบรื่นไหม
พบทรท่านก็ยิ้มนะคะแล้วก็ตอบว่าแน่นอนสิ
ก็อยากให้การตั้งรัฐบาลมันเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีข้อขัดแย้งและไม่เกิดเหตุวุ่นวาย
ส่วนกองทัพก็เป็นกลไกของรัฐบาลก็จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ
มาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของทางฝั่งสวกันบ้าง
สวฝั่งที่เคยบอกว่าโหจะไม่โหวตแน่ถ้าเกิดมีเรื่องแก้ไขมาตรา

หรือที่เคยบอกเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะว่าอย่างไร

นี่ฮะแล้วล่าสุดวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
นี่คืออาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา อาจารย์
เสรีบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มายื่นเรื่องร้องเรียน
กับคณะกรรมธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วม
ของคนในสังคมของวุฒิสภา
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย ขอให้สวตรวจให้หน่อย
ซึ่งมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยอยู่ สามสี่ ประเด็น ค่ะ
มีทั้งเรื่องของการทำผิดกฎหมายเรื่องของการถูกครอบงำพัก
เรื่องของการล่วงละเมิดสถาบัน นี่นะฮะหรือว่าแม้แต่กรณีคุณพิธาที่ถือครองหุ้นสื่อ
อาจารย์เสรีบอกว่าสวได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วนะครับ
ถ้าได้หลักฐานเพียงพอเนี่ยก็จะเอาเรื่องไปยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
โดยจะพยายามทำให้เสร็จ ภายในสามสิบวันนี้ เพื่อให้ทันช่วงเวลาภายในหกสิบวันหลังวันเลือกตั้ง
ที่กกตต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง จะได้ไม่ต้องประกาศไปก่อนแล้วมีผลตอนหลังต้องมาโอ้โหมาสงมาสอยอะไรมา อะไรวุ่นวายอีก
ส่วนจุดยืนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี อาจารย์เสรีบอกว่าขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กกต กำลังตรวจสอบวินิจฉัย
และรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายในกรอบหกสิบวันหลังวันเลือกตั้ง
ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาตอนนี้ ก็ไม่ได้ติดใจอะไร พร้อมจะยกมือโหวตให้กับรัฐบาลที่รวบรวมเสียงข้างมากได้มากที่สุด
แต่ในส่วนตัวเนี่ยคุณเสรีบอกตัวผมเนี่ยผมติดประเด็นเดียว คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่ง
ที่ตอนนี้ต้องการความชัดเจน จากทางฝั่งของคนที่จะเป็นรัฐบาล ถ้ารัฐบาลของพรรคก้าวไกลตัดเรื่องนี้ทิ้งออกไปเลยนะ บอกจะไม่ทำนะตัดทิ้งเลยเนี่ย
จะทำให้ตัดสินใจโหวตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
แต่ละพรรคที่จะตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับถ้ายังมีเป้าหมายมีนโยบาย ในการที่จะแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองดังกล่าวเนี่ย
ยังคงมีอยู่ไหม ถ้าไม่มีเรื่องเหล่านี้ผมว่าตัดสินใจง่าย นะครับแต่ถ้ายังมีอยู่เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นปัญหา
ทีนี้เราก็เลยถามต่อว่าโอ้อาจารย์เสรี คือถ้าให้ตัดเลยเกิดแหมเขาก็หาเสียงอะไรเป็นนโยบายไว้แล้วใช่ไหม ค่ะ
ประกาศอะไรไว้แล้วเนี่ยผลักดันเอาไว้แล้วถ้ามันตัดมันคงจะยากอะ แล้วถ้าเกิดก้าวไกลเขาเปลี่ยนเป็นลดหย่อนนะ อ่า ลดลดลงมาหย่อนหย่อนลงมาปรับนู่นนี่นั่น อืม เออ
แต่ว่าคุณเสรีมองว่า ต่อให้ลดแค่ไหน มันเห็นร่างแก้กฎหมายขอแก้เรื่องนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกรับไม่ได้อยู่ดี
เพราะแค่แก้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปทั้งระบบแล้วส่งผลกระทบต่อสถาบันทำให้ไม่ได้รับการคุ้มครอง

ข้อเสนอตามร่างที่เขาแก้ไขมาเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆมันไม่ได้อยู่ว่าจะให้แก้ได้แค่ไหนเพราะว่ามัน มันแก้แล้วต้องแก้ทั้งทั้งกระบวนการที่เขาเสนอมานะครับ
แล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้สถาบัน ไม่ได้รับการคุ้มครอง ตามกฎหมาย นะครับซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
เราต้องเราต้องเข้าใจตรงนั้น
แล้วต้องขอให้ท่านแยกแยะ นะครับให้แยกแยะว่าประมุข ของประเทศ สถาบันพระมหากษัตริย์ นะก็ต้องได้มีกฎหมาย พิเศษที่ต้องคุ้มครองมากกว่าปกติทั่วไป
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราที่ไปถามนะครับสวเสรีนะครับ
ก็เลยถามต่อเลยนะบอกสมมุติก้าวไกลเขาเนี่ย โหวตเลือกนายกไม่ผ่าน

เขาเสนอแคนดิเดตนายกของเขาขึ้นมาบ้างเนี่ย

ถ้าไม่ใช่ก้าวไกลแต่เป็นเพื่อไทยอืม

เสรีบอกว่าเงื่อนไขเดียวกันฮะ

ในส่วนตัวคือต้องไม่แตะต้อง

สมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือนายสมเดชนินพันธ์นะครับ
สวสมเดชบอกว่าการจะโหวตเลือกนายกเนี่ยส่วนตัวมองว่าอย่างแรก
คนคนนั้นต้องมีคุณสมบัติถูกต้องตามรัฐธรรมนูล
สอง ต้องได้เสียงสนับสนุนครบตามที่กำหนด
นี่นะฮะสาม เรื่องนโยบาย ของรัฐบาลนั้นในการบริหารประเทศที่คงต้องดูก่อน
ส่วนเรื่องที่มีการมองว่ารัฐบาลควรรวบรวมเสียงได้เองเนี่ย
อย่าไปหวังพึ่งเสียงสอสอก็คือไปหาเสียงสอสอกันเอง
เสียงสวสมเดชบอกว่า

คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาคงคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้
เพราะฉะนั้นไม่ควรจะมาสั่ง ให้คนโน้นคนนี้ต้องกดปุ่มแบบนั้นแบบนี้
แล้วส่วนตัวก็ไม่เชื่อด้วยถ้าใครจะมาสั่งมากดดัน
เพราะผมก็มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน
คะ สวมาจากการเลือกตั้งเหรอคะ?
คือเขาเขาจะมาจากการสมัครตามกลุ่มสาขาอาชีพตามรัฐมนูลเลยนะ ค่ะ
แล้วในกลุ่มสาขาอาชีพเนี่ยในทุกจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเลือกเลือกกันมาเป็นขั้นตอนตามสายสาย
แต่ว่าสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคอสชเป็นคนคัดไม่ใช่เหรอคะ?
ของปีหกสองในช่วงที่คอสชยังอยู่เนี่ยคอสชจะมาคัดขั้นตอนสุดท้าย
เป็นคนเลือกเองมีคณะกรรมการสัญหา
แต่ถ้าถ้าชุดนี้หมดวาระเนี่ยเขาจะต้องไปเลือกตามขั้นตอนอย่างนั้นนะ
แต่เอาเป็นว่าเนี่ยคือทางสวสมเด็จเขาบอกเขาก็ถือว่าเขามาเลือกตั้งเหมือนกันอาจจะเหมือนหมายถึงเลือกตั้งขั้นต้นมั้ง
สมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณอับดุลฮาลิมมินซานะครับบอกว่านโยบายการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมองว่า
ไม่อยากให้แตะต้อง แต่หากมองว่าเป็นประโยชน์ต่อการสร้างความสมานฉันท์ของคนในชาติ
ก็ต้องขอดูรายละเอียดก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมายกแค่ประเด็นเดียวให้ดู
โดยไม่มีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนในการช่วยกันตัดสินใจ
พร้อมกับบอกว่าขอยืนยันในการยึดมั่นถือมั่นในหลักการของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
หากมีอะไรมาขัดขวางคงรับไม่ได้
อยากให้ทางฝั่งของก้าวไกลเนี่ยกลับไปดูว่าจะยืดหยุ่นอะไรได้บ้าง
ที่คุณอับดุลฮาลิมก็ไม่เห็นด้วย บอกถ้ามีสองเรื่องนี้อีกเนี่ย ค่ะ
อันนี้ขัดกับหลักศาสนา อ่าศาสตราจารย์สมจตุศรีพิทักษ์
นี่ก็เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับบอกว่าส่วนตัวยังไม่อยากให้ความเห็น
เพราะว่าอาจารย์สมบอกผมเองก็เป็นสวแก่คนนึง
อยากให้ไปถามบรรดาพวกดาวสภาดีกว่านะ พร้อมกับมองว่าแต่ละสภาก็ถือว่าเป็นองค์กรการเมือง
ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ต่างมีความคิดเห็น
ซึ่งส่วนตัวของอาจารย์สมบอกผมเป็นคนไม่ชอบออกความคิดเห็น
ส่วนเมื่อต้องโหวตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะโหวตไปตามเรื่องที่สมควร
หากให้ออกความเห็นตอนนี้แล้วเกิดความขัดแย้งเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
ไม่ขอให้ความเห็นดีกว่า นี่เราเช็คเสียงสวมาให้นะฮะ
นี่คุณผู้ชมสนใจเรื่องการเมืองกันมากจริงๆนะคะ นี่คือเข้าไปดูในออนไลน์
ไหลไหลอย่างนี้เลยคือคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะในประเด็นนี้นะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าสวเองก็มีสิทธิ์
ทำหน้าที่ด้วยเหมือนกันทีนี้ลองมาดูเสียงของประชาชนกันบ้างดีไหมคะ
ที่มันมีการดำเนินการโดยเครือข่ายนักวิชาการสิบสถาบันกับสื่อสิบสำนักค่ะ
แล้วคุณลองไปตรวจสอบดูซิว่า
คุณเห็นด้วยไหมที่สวควรจะเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสอสอ
เรามีการเปิดให้โหวตตั้งแต่หลังวันเลือกตั้งนะคะ
ก็คือเที่ยงวันของสิบห้าพฤษภาคม
แล้วก็ปิดการทำแบบสำรวจเนี่ยเที่ยงวันวันนี้
ผลออกมาหลังปิดโหวตตอนเที่ยงตรงวันนี้เนี่ย
มีคนเข้าไปโหวตสนับสนุนแนวคิดนี้
กว่าสามล้านห้าแสนโหวตค่ะ

เมื่อวานเนี่ยมีคนโหวตสามล้านโหวตนะคะ

ที่อยากที่จะให้สวนั้นลงมติเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกตามเสียงข้างมากของสสนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีผลบังคับในเชิงกฎหมายหรืออะไรนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแค่เสียงสะท้อน
ถ้าสวท่านได้เห็นได้ฟังได้ยิน
ก็สุดแล้วแต่ว่าท่านจะคิดเห็นอย่างไร
แต่นี่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนที่นักวิชาการแล้วก็องค์กรสื่อเนี่ย